เพราะว่าหลายท่านก็อยากทราบว่าเอ๊ะตกลงเกิดอะไรขึ้นณขณะนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับเรามีคนหนึ่งคือคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ

คุณกิติศักดิ์ซึ่งอยู่ในจุดที่ชุลมุนวุ่นวายสัญญาอาจจะฟังลำบากหน่อย คุณเขมิกาน่าจะ
อยู่ในจุดที่น่าจะพอสื่อสารได้นะครับว่าเกิด
อะไรขึ้นนะฮะ คุณเขมิกาครับ ค่ะสวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นที่ที่แยกบางนาณขณะนี้
ก็คือตอนนี้นะคะถ้าเป็นเหตุการณ์นะล่าสุดเนี่ยทางผู้ชุมนุมนะคะเริ่มยุติการชุมนุมแล้วก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วนะคะ
หลังจากที่เมื่อสักครู่ต้องบอกว่ามีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยในช่วงสองทุ่มนะคะ
ก็เป็นประกาศนะคะจากทางจากตัวแทนผู้ชุมนุมนะคะ
ว่าจะมีการยุติการชุมนุมช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
ว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะเดินทางมาสม
ทบณจุดบริเวณแยกบางนาเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วเมื่อมีการชุมนุม
กันได้สักพักนึงเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันได้สักพักนึงค่ะ
ไฟที่อยู่ใต้ทางยกระดับก็ปิดลงนะคะ
ซึ่งทำให้ตรงนี้เนี่ยทำให้ผู้ชุมนุมไม่พอใจกับการโหร้องนะคะ
ซึ่งก็เป็นชนวนแล้วค่ะที่ทำให้เกิดความชุลมุนเกิดขึ้นนะคะที่เกิดขึ้น
ก็คือทาง

ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมไปแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เริ่มทยอยกลับกันแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์ชุมนุมค่ะคุณค่ะ ครับ
บอกว่าทางตัวแทนที่เป็นตัวแทนชุมนุมนะคะ
เขาก็จะประกาศบอกว่าเราจะไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ
ใครที่ทำเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
เขาก็เลยมีการประกาศเลยค่ะว่ายุติการชุมนุมให้ทุกคนกลับบ้าน
ครับ แต่แต่มีผู้ที่เดินทางเข้ามาอีก
แล้วก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นประมาณอย่างนั้นเหรอฮะ ใช่

ครับ แล้วตอนนี้เป็นยังไงฮะสถานการณ์นะตรงนั้น
ตอนนี้คือทางตัวแทนผู้ชุมนุมนะคะ
ให้ทุกคนกลับบ้านกันดีค่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้ตอนนี้เนี่ยถ้าดูเรื่องของสถานการณ์เริ่มเริ่มควบคุมได้แล้ว

ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ได้มีการประกาศก่อนรอบแรกขอย้อนกลับไปรอบแรกก่อน
ก็ระหว่างนั้นเนี่ยที่ตัวแทนนะคะได้มีการผู้ประกาศว่า
เราจะไม่ใช้ความไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ
ครับแต่ระหว่างที่เขาพูดเนี่ยก็มีเสียงกระจกแตก
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปตามหาตัวคนทำมาค่ะ

กระจกที่แตกเป็นป้อมตำรวจใช่ไหมตรงที่เราเห็นภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตู้ควบคุมไฟจราจรค่ะ ครับ
ก็คือมันมีจังหวะหนึ่งที่ไฟด้านใต้สะพาน

ใช่ค่ะอันนี้คือ
คือชนวนเหตุ ที่ทำให้ผู้ชุมนุม มีการโห่ร้องขึ้นมาค่ะ
แล้วเขาก็พยายามหาตัวผู้ที่
เครื่องไปจนไปโดนป้อมจราจรตรงนั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

แต่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างผู้ชุมนุมกับทางเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้

ไม่มีค่ะเพราะว่าเท่าที่ดูเจ้าหน้าที่ตอนนี้เนี่ย
เรายังไม่เห็นเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าในป้อมควบคุมไฟจราจรนั้น
เนี่ยเท่าที่มองเข้าไปไม่เห็นเจ้าหน้าที่นะคะ

ดูเหมือนว่าตอนนี้เส้นทางการจราจรที่แยกบางนารถก็วิ่งได้แล้ว

จากที่เห็นตอนนี้ค่ะก็การจราจรเริ่มใกล้กลับมาเป็นปกติแล้ว
แต่ว่าในส่วนของ ฝั่งขาออกฝั่งสุขุมวิทขาออกตอนนี้
เริ่มสามารถใช้งานได้แล้วค่ะหลังจากที่เดิมตรงนี้
เป็นพื้นที่ของการชุมนุมค่ะ ครับ

เริ่มขี้คลายแล้วค่ะเพราะว่าจำนวน ผู้มาชุมนุมเนี่ยน้อยลงกว่าตอนแรกค่ะ

ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะฮะ

คือที่แยกบางนาเนี่ยเมื่อวานก็มีเหตุการณ์ควันหลงหลังยุติการชุมนุมลักษณะแบบนี้
แล้วทางกลุ่มน้องอาชีวะเขาก็ต้องออกมาชี้แจง

แต่ถ้าฟังจากคุณเขมิกาในขณะนี้นะครับ

ผู้ชุมนุมที่แยกบางนาเนี่ยประกาศยุติการชุมนุมแล้ว ค่ะ

แล้วก็ไฟด้านใต้สะพานไฟดับลง
มันก็เกิดการโหร้องไม่พอใจ
แล้วก็อยู่ดีก็มีอะไรก็ไม่รู้เครื่องเข้าไปที่ป้อมจราจร
ใช่ค่ะคือกลุ่มผู้ชุมนุมเขามีแกนนำที่พยายามที่จะตะโกนบอกแล้วว่า

ถ้าหากว่าใครมีการก่อเหตุรุนแรงจะถือว่าเป็นมือที่สาม
แล้วมันก็ มีเสียงดังเหมือนกับกระจกป้อมจราจรครับ
แตกก็เลยต้องหาว่าใครเป็นคนทำ
ที่ท่านเห็นว่าฮือเข้าไปตรงแถวป้อมจราจรตรงแยกบางนาเนี่ย
คือทางผู้ชุมนุมเองเขาก็ต้องการรู้ว่า
ใครเป็นคนเครื่องอะไรไปแล้วไปทำแบบนั้นทำไมประมาณอย่างนั้น

แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงหรือความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้มีเรื่องเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมไม่ได้มีอะไรตรงนั้นนะครับ
เป็นว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะคลี่คลายแยกย้ายกันกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว เริ่มวิ่งได้